หัดใหญ่สงขลาค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าห้องเช่าแห่งหนึ่งนะคะ
เจ้าของห้องเช่าเนี่ยเป็นตำรวจเขาก็นั่งดื่มเหล้าอยู่ที่หน้าบ้านเช่านี่แหละ
ปรากฏว่ามีลูกบ้านคนหนึ่งเดินผ่านเขาก็ชวนดื่มเหล้าด้วยกันไหม
ลูกบ้านคนนี้บอกไม่เอาวันนี้ไม่สบายไม่ดื่มดีกว่า ไม่ดื่ม
ด้วยความที่เจ้าของห้องเช่าคงเมาแล้วแหละครับไม่ดื่มด้วยกันใช่ไหมทำไมฮะ
งั้นจ่ายค่าเช่ามาที่ค้างอยู่เนี่ยคนเช่าเลยบอกเดี๋ยวจ่ายทีเดียวเลยสองเดือนรวบเลย
เนี่ยเดี๋ยววันที่สองมีนาคมจ่าย ก็ไปหาว่าเขาพูดจายียวนยิงใส่เขาค่ะ ครับ
อืม กระหน่ำยิงด้วยนะจนเขาตายเลยนะคะตำรวจสภ.หัดใหญ่ได้รับแจ้ง
ค่ะว่ามีเหตุยิงกันตายที่บ้านเช่าตรงนี้ค่ะในซอยรัฐบำรุงอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
เป็นห้องแถวให้เช่าอยู่ติดกันห้าห้อง ห้องที่เกิดเหตุคือห้องที่สามนะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในห้องค่ะนายธัญญาไกรราชค่ะ
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ที่ครัว
สภาพศพคือใส่ผ้าขนหนูผืนเดียวอะค่ะครับถูกยิงด้วยปืนพกสั้น
เข้าที่หน้าอกซ้ายหนึ่งนัด มีรอยหัวกระสุนปืนอยู่ที่พื้นหนึ่งรู
ผนังห้องอีกหนึ่งรูผู้ก่อเหตุก็คือเจ้าของห้องเช่านะคะ
เขาเป็นตำรวจด้วยค่ะร้อยตำรวจรีประเสริฐฤทธิวงศ์ตำรวจสังกัด
กองกำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลา จากการสอบถาม
ภรรยาของผู้เสียชีวิตนางสาวกระหนกวันอายุสี่สิบหกปี
ก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเรื่องเนี่ยนะร้อยตำรวจรีประเสริฐเจ้าของห้องเช่าเนี่ย
ก็นั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้าน อยู่หน้าบ้านเช่าหลังที่ห้า
แล้วก็ชวนนายธัญญาผู้ตายที่อยู่ห้องที่สามว่ามาดื่มเหล้าด้วยกันไหม
นายธันวาบอกไม่สบายครับคืนนี้ไม่ดื่มดีกว่าทีนี้ค่ะ
ตัวเจ้าของห้องเช่าเมาแล้วเห็นว่าอ้าวนายธันวาไม่ยอมดื่มด้วย
งั้นค่าเช่าห้องที่ค้างอยู่เดือนนึงอะจ่ายมา นายธันวาบอกว่าไม่มี
ก็บอกแล้วไงเดี๋ยวจะจ่ายทีเดียวสองเดือนเลย
วันที่สองมีนาคมนี้ห้าพันจ่ายทีเดียว
แล้วก็บอกเจ้าของห้องเช่าว่าเมาแล้วแหละกลับไปนอนก่อนไหม
พรุ่งนี้หายเมาแล้วค่อยมาคุยกัน กลายเป็นว่าเจ้าของห้องเช่าที่เป็นตำรวจอะนะ โอ้โห
ร้อยตำรวจรีประเสริฐเนี่ยนะไม่พอใจ
หาว่านายธันวาพูดจายี่ยวนกวนประสาทท้าทาย พกปืนค่ะพกปืนอยู่
ยิงใส่นายธันวาไปหลายนัดมากแต่กระสุนโดนหน้าอกซ้ายไปนัดหนึ่ง
นายธันวาวิ่งเข้าไปในครัวหลังบ้านแล้วไปล้มลงในครัวนะคะ
เสียชีวิตอยู่ในครัวเหตุการณ์เป็นแบบนี้ค่ะ
ภรรยาผู้เสียชีวิตบอกว่าตัวเจ้าของห้องเช่ากับตัวสามีเธอที่เสียชีวิตเนี่ยนะ
บอกตรงเลยว่าไม่เคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนเลยรักกันดีมาก
ตัวเจ้าของห้องเช่าเนี่ยยังใช้ให้สามีเธอไปซื้อบุรีไปซื้อเหล้าเป็นประจำ
สนิทกันซะด้วยซ้ำแต่ก่อนเกิดเรื่องเนี่ยร้อยตำรวจรีประเสริฐเจ้าของห้องเช่า
นั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้านแล้วคงเมาแล้วแหละแล้วอาจจะชวนสามีเธอให้มาร่วมวงดื่มเหล้าด้วย
สามีเธอปฏิเสธก็เลยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดแบบนี้
บ้านเช่าหลังนี้นะคะ ก็อยู่กันสามคน ตัวภรรยาของผู้เสียชีวิต ผู้เสียชีวิตและลูกสาว
ลูกสาวอยู่แค่ชั้นปหนึ่งเองค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวฟังเสียงภรรยาของผู้เสียชีวิตดูหน่อยค่ะ
ผู้ก่อเหตุมอบตัวเรียบร้อยเมื่อเช้านี้ค่ะร้อยตำรวจรีประเสริฐนะคะ

เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและ
อนุญาตและไม่มีเหตุอันควรยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน นี่นะคะข้อหาคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะแต่ว่าตัวผู้ก่อเหตุเขาปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา ครับ
บอกว่าขอไปให้การในชั้นศาลก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะคะ
ส่วนศพของนายธันวาผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่บ้านเกิดในพื้นที่ตำบลดอกกระบืออำเภอปนาเลาะจังหวัดปัตตานี
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา นี่นะคะ ส่วนบรรยากาศที่บ้านเช่าที่เกิดเหตุนะคะ ครับ
เพื่อนบ้านข้างห้องตกใจกันหมดคุณผู้ชม คนเช่าบ้านที่อยู่ติดกับห้องที่เกิดเหตุอะนะ
เขาบอกโอ้โห เพิ่งมาอยู่ได้สามวัน แล้วเกิดเรื่องแบบนี้
ไม่เอาแล้วไม่อยู่ดีกว่าขอย้ายดีกว่าทั้งตกใจทั้งกลัวค่ะ
ให้เจ้าของบ้านเช่ายิง ใช่ได้ยินเสียงปืนผมนึกว่าเขายิงขึ้นฟ้า ผมไม่นึกว่าเขาจะยิง อืม

นึกว่ายิงขึ้นฟ้าแล้วก็ เมียเขาวิ่งไปเคาะประตูหลังบ้านผมมาบอก
เพื่อนของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าผู้เสียชีวิตคนนี้เนี่ยนะคะเป็นที่รักของเพื่อนค่ะ
มักจะเห็นอกเห็นใจเพื่อนร่วมงานรักครอบครัวรักลูกมากนะคะ
ก็เสียใจที่ต้องมาเสียชีวิตในลักษณะแบบนี้
ทั้งทั้งที่ปมเหตุมันโอ้โหเรื่องไม่เป็นเรื่องแท้เลยค่ะ
ตามและแก้ไขให้น้องๆค่ะ ในส่วนก็เป็นลูกๆกับครอบครัวก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ดูแลลูกดีลูกเมียดีมากๆเลยแกชอบโทรหาลูกวันไหนที่ลูกไม่มาแล้วก็คุณพ่อยังต้องทำงานอยู่ระหว่างตอนสักประมาณกลับดึกๆผิดเวลาอย่าง
ดอกแล้วคนแบบดีแบบนี้ไม่น่าที่จะเป็นแบบนี้
คือปัญหามันเป็นเรื่องปัญหาที่น่าจะแก้ไขกันได้
พวกเรารักค่ะรักมาก
แล้วบอกได้เลยพี่เขาไม่เคยผิดต่อเราเลยแม้แต่คำพูด พี่เขาไม่เคยที่จะแบบ พูดแม้แต่เสียงคำพูดหยาบคายก็ยัง